ความมหัศจรรย์ของเพตราในจอแดน
สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวได้มากกว่าครึ่งล้านคนต่อปีนะครับ
ประสาทหินทรายที่งดงามที่ซ่อนตัวอยู่ในหุบเขากลางทะเลทราย

ทางเดินไปตามช่องเขาหรือที่เรียกว่าซิก

ขณะเดียวกันด้วยโครงสร้างที่เป็นหินทรายที่มีความเปราะบาง
ก็เสี่ยงต่อการถล่มลงมาหากเกิดแผ่นดินไหวหรือว่าน้ำท่วมฉับพลัน
ตอนนี้มีคนที่จะเข้ามาช่วยแก้ปัญหาในเรื่องนี้นะครับ
นั่นก็คือบรรดานักปีนเขาซึ่งทำงานร่วมกับนักโบราณคดี
ในการกำจัดส่วนที่เปราะบางของหน้าผาทางเดิน
เพื่อไม่ให้มีหินตกลงมาทำอันตราย
ให้กับผู้ที่ต้องการไปเยือนนครโบราณแห่งนี้ได้ครับ
นี่คือนครเพตรา มหาอาณาจักรโบราณที่ถูกแกะสลัก
ลงบนหินผาสีชมพูของหุบผาซิกเมื่อกว่า สองพัน ปีที่แล้ว

ครเพตรามีอีกชื่อหนึ่งว่า นครแห่งดอกกุหลาบ
เป็นแหล่งอรยธรรมของชาวนาบาเทียน

ที่ได้แกะสลักสิ่งก่อสร้างขนาดมหมา

รวมทั้งอัธจันทร์ขนาดใหญ่ที่สามารถจุชาวเมืองได้จำนวนมาก
นครเพตราตั้งอยู่บนเส้นทางการค้า
ที่สามารถมุ่งหน้าไปยังมหาสมุทรอินเดีย
ทะเลเมดิเตอร์เรเนียน และทะเลแดง
แต่พื้นที่ตรงนี้มักเกิดน้ำท่วมฉับพลัน

ทำลายสิ่งก่อสร้างส่วนมากในนครโบราณแห่งนี้
Natural beauty of the Siq is in fact also its fragility. จอร์เจีย เซซาโร เจ้าหน้าที่โครงการรักษาสภาพหุบเขาซิก
ได้เปิดเผยว่าความงดงามของนครเพตรานั้น

ซึ่งเป็นหินที่มีความเปราะบางมาก

ชายสองคนนี้กำลังใช้ค้อนทุบหินบนหน้าผาที่สูงกว่า หนึ่งร้อย เมตร

หุบผาซิกซึ่งเป็นถนนสายหลักเข้าสู่นครเพตรา
ก็เต็มไปด้วยหินทรายสีชมพู น้ำตาล และเทาจำนวนมาก
ผู้เชี่ยวชาญจากจอแดนและยูเนสโกต่างลงความเห็นร่วมกันว่า
หินบนหุบผาซิกเป็นอันตราย
เพราะมันอาจหล่นลงมาเบื้องล่างได้ทุกเมื่อ

หรือเกิดแผ่นดินไหวเช่นเดียวกับที่เคยเกิดขึ้นในอดีต
ดังนั้นด้วยความร่วมมือจากกลุ่มนักบินหน้าผา
รัฐบาลจอแดนจึงได้จัดตั้งโครงการรักษาสภาพหุบเขาซิกขึ้น
โดยมีวัตถุประสงค์คือการทุบทำลายหินเหล่านี้

ภารกิจแรกที่เหล่านักบินหน้าผาต้องทำในวันนี้

พวกเขาต้องใช้ตลอดทั้งวันมั่นคงมากที่สุด
จากนั้นนักปีนหน้าผาก็จะหย่อนตัวไปยังแนวหินที่ยื่นออกมา
เพื่อทุบทำลายหินผาบริเวณนี้ทั้งหมด

เขาก็จะโยนหินเหล่านี้จากหน้าผาลงมาบนผืนผ้าใบ

อาเตฟอัลฟากี หนึ่งในทีมนักปีนหน้าผาได้เล่าว่า
เขาได้รับการฝึกฝนวิธีการปีนหน้าผาที่ปลอดภัย

เขาจะทำการสั่งสอนคนรุ่นต่อไป
เพราะการกำจัดหินเป็นงานที่สำคัญ

จะช่วยกันทำให้หุบเขาซิกเป็นหุบเขาที่ปลอดภัย
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นายซูฟิอัน อัลซาอิด
นักปีนหน้าผาและทีมของเขาได้ทำการติดตั้งอุปกรณ์ไร้สาย
สำหรับการตรวจสอบความมั่นคงของหินผา
ตลอดทั่วทั้งหุบเขาซิก

จะถูกนำมาวิเคราะห์เปรียบเทียบกับภาพถ่ายดาวเทียม
เพื่อรวบรวมข้อมูลการเคลื่อนไหวของหิน
ซึ่งตลอดช่วงสองปีที่ผ่านมา
อัลซาอิดได้พบพื้นที่เสี่ยงในจุดที่เปิด

หินทั้งก้อนอาจหล่นลงมา
แม้ว่าโครงการรักษาสภาพหุบเขาซิก ถนนสายสำคัญที่ทอดเข้าสู่นครโบราณเพตรา
จะดำเนินติดต่อกันมากว่า เจ็ด ปีแล้ว แต่นักปีนเขาและนักโบราณคดีเหล่านี้
ยังคงปฏิบัติภารกิจทุบทำลายหินผาไปอีกหลายปี ซึ่งแม้ว่านี่จะเป็นภารกิจที่หนักมาก
แต่ทุกคนต่างก็อุทิศหยาดเหงื่อแรงงานอย่างแน่วแน่แข็งขัน เพราะสิ่งที่พวกเขาทำ
จะช่วยให้นักท่องเที่ยวสามารถดื่มด่ำไปกับความงามของนครเพตราอย่างปลอดภัยไปได้อีกหลายสิบปี สลิสายุกตนันท์ ข่าวไทยรัฐทีวี